ศรีสะเกดเนี่ยถึงขั้นปิดเมืองล่าหาคนร้ายหื่น
ข่มขืนคุณยายลากจากในห้องข่มขืนคุณยายใต้ต้นมะม่วง

มันไปอุ้มคุณยายจากในห้องแล้วมาข่มขืนใต้ต้นมะม่วงครับ
เหตุการณ์นี้เอาอธิบายใหม่ก่อนนะ
เหตุการณ์นี้หลังจากเกิดเหตุซึ่งคุณยายที่อยู่ในนี้ที่อยู่ในภาพเนี่ย
เป็นน้องของคุณยายที่ประสบเหตุร้ายครั้งนี้
นี่คือยายแจ่มฮะส่วนคนที่โดนก่อเหตุคือยายสวย
เหตุการณ์นี้ยายแจ่มมาพยายามอธิบายว่าพี่สาวโดนอะไรมา
แล้วหลังจากเกิดเหตุยายสวยไม่พูดจากับใครเลยเป็นสิบวันแล้วฮะ
เหตุการณ์นี้ยายสวยอายุเท่าไหร่อะแปดสิบห้า ฮะยายสวยอายุแปดสิบห้าอืม
แปดสิบสาม แปดสิบห้าอะไรประมาณเนี้ย แล้วคนร้ายมันอกชะกันฮะ โอ้
ยายสวยไม่สามารถจะเดินไปไหนมาไหนได้ได้ตามปกติแล้ว
เพราะว่าเมื่อหลายเดือนก่อนแกล้มล้มที่เถียงนา
คือแทบจะต้องนอนอยู่ที่เตียงเนี่ยไปไหนมาไหนไม่ได้แล้ว
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นคืน สิบสาม พฤศจิกายน ตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านเหรอ
ไม่มียายแจ่มคือเป็นน้องเนี่ยไปทำบุญกระถิ่นวัดแถวบ้าน
ไปจากบ้านเนี่ยประมาณสักหนึ่งทุ่มปิดประตูบ้านไว้
แต่ไม่ถึงกับล็อกฮะไม่ถึงกับล็อกห้องไว้
เพราะรอให้ยายสวยเนี่ยบางครั้งบางคราวอาจจะสง้อสงแงะ
เดินออกมาเข้าห้องน้ำได้แต่ใครจะคาดคิดว่าการไม่ล็อกประตูห้อง
เป็นการเปิดช่องให้กับคนร้ายบุกเข้ามาก่อเหตุเวลาสองทุ่ม
คนในบ้านออกจากบ้านทุ่มหนึ่งคนร้ายมาก่อเหตุประมาณสองทุ่ม
ตอนนั้นเนี่ย ยายแจ่มอยู่วัดแล้วนะแล้วก็กลับมาอีกทีสองทุ่มเสร็จ
พอมาที่บ้านเฮ้ยห้องมันแปลกอะแล้วยายสวยไปไหนอะ
ยายสวยหายตัวไปจากในบ้านเดินตามหากันให้ควักเลยฮะ
หาไม่เจอสุดท้ายแล้วมีเสียงกุกแกกกุกแกกห่างจากบ้านเนี่ยประมาณสิบห้าเมตร
ยายสวยนอนอยู่ตรงนั้นสภาพร่างกายท่อนล่างเปลือยเปล่า
นั่งกอดเข่าตัวสั่นไม่พูดจากับใครส่วนไอ้คนร้ายมันหลบหนีไปแล้วก็แน่นอน
คนร้ายหลบหนีไปแล้วแล้วใครเป็นคนก่อเหตุข่มขืนคุณยายใต้ต้นมะม่วง
ไม่ทราบเลยเอาไม่ถามยายสวยอายุแปดสิบสามแล้วก็แกก็ป่วยด้วย
ดังนั้นหลงหลงลืมไม่สามารถจะอธิบายรูปประพันธ์สันฐานให้
ก่อนหน้านั้นคุณยายสวยแกก็พูดจาปราศัยปกติแต่หลังจากเกิดเหตุนี้แล้ว
ไม่พูดเลยกับน้องก็คือยายแจ่มก็ไม่พูดเหรอ
ไม่พูดอะไรกับใครเลยเป็นเวลาสิบวันแล้ว
ซึมเศร้าไง มันเจ็บปวดหัวใจแม้ต่อให้คุณยายอายุมากก็ตามทีเถอะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับอายุฮะนี่คือการโดนข่มเหง
นี่คือการโดนรังแก่ซึ่งตำรวจภูทรกันทราลักษณ์
ในพื้นที่กำลังเร่งไล่ล่าคนร้าย
เบื้องต้นมีข้อสันนิษฐานไว้สามคนสามคนในพื้นที่
แล้วเรียกมาสอบปากคำแล้วหนึ่งคนไอ้คนนั้นยังปฏิเสธอยู่
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
เข้าใจว่าจะสามารถตามจับตัวคนร้ายรายนี้ได้ในเร็วนี้
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลากคุณยายมาข่มขืนใต้ต้นมะม่วง
ทำให้สาวเล็กสาวใหญ่วัยรุ่นเก่าทั้งหลาย
ในพื้นที่นะผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยไม่เป็นอันกินอันนอนแล้วหวาดภาวะ
ไปตามตามกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ

เหลือหลายจริงฮะ น่ากลัวมากเลยอะ
ทำไมไม่ข่มขืนในบ้านเข้าใจว่าคือมันจะไปที่รับตาเพราะว่า
คืนมันมืดๆอยู่แล้ว ไอ้พวกนี้มีสองอย่างคุณผู้ชมฮะโรคจิตหนึ่งคือโรคจิตชอบข่มขืนคนคน ผู้สูงอายุ กับคือ คือเขาเรียกอะไรอะมันมีปมด้อย สูงอายุ ค่ะ